เกี่ยวกับยำไม่ใช่ยำแซ่บแลบลิ้นอะไรคุณผู้ชม
แต่เป็นรุมยำเพราะว่ามีวัยรุ่นวัยสิบหกปีค่ะโอ้โห
ถูกคนมารุมยำมาหมดเลยหมัดเท้าเข่าศอก

แถมที่สำคัญยึดท่อไอเสีย
ขโมยท่อไอเสียของคนเจ็บไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แม่ริมที่เชียงใหม่
คุณผู้ชมดูสภาพอันนี้คือตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วนะ
หนีกันไปแล้วนะแต่ว่าคนเจ็บเนี่ย
คือเขาอยู่ตรงนี้ค่ะคนเจ็บหนึ่งราย
จุดตรงนี้อยู่ที่ปากซอยบ้านพระเจ้านั่งโกนที่ซอยห้า
ถนนโชตนาที่หมู่สิบตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่เห็นมืดเนี่ยเพราะมันเกิดกลางดึกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วดูสิคะการช่วยเหลือมันไม่ได้ง่ายเลย
นี่กู้ชีพกู้ภัยอบตดอนแก้วเนี่ยต้องปฐมพยาบาล
แล้วต้องช่วยกันเอารถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ
ขึ้นมาจากร่องน้ำอยู่ใกล้กับประตูกั้นน้ำชลประทานแม่แตง
เอาขึ้นมาได้แล้ว รถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยนะคะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่ง
สภาพมันก็ยับเยินถูกทุบเสียหาย
ท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์ก็โดนขโมยไป
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูในจุดที่เกิดเหตุ
ได้ไปคุยกับคนเจ็บคนนี้ที่เซ็นเซอร์หน้าอยู่
อันนี้เป็นภาพตอนกลางคืนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คนเจ็บนี้เป็นเยาวชนอายุสิบหกปีซึ่ง
ญาติของคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนนะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาเที่ยว
พวกฝั่งคนเจ็บมีกันสี่คน
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุปั๊บเนี่ยมันมีกระบะคันนึงมา
เป็นกระบะอีซูซูสีขาวมีโครงเหล็กอยู่ด้านท้ายกระบะ

แล้วจากกระบะเนี่ยนะมีผู้ชายวัยรุ่นเป็นคนขับ
มีกลุ่มวัยรุ่นนั่งอยู่เต็มท้ายกระบะเลย
รวมถึงไม่ใช่แค่กระบะคันเดียวคุณผู้ชม
ยังมีเพื่อนร่วมแก๊งขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกหลายคัน

แต่จู่กลุ่มวัยรุ่นแก๊งกระบะนี้
เขาก็ลงมาเลยนะเอาท่อนเหล็กมามาฟาดใส่รถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ
จนรถล้มทีนี้เขากับเพื่อนอยู่กันสี่คนไงคะ
ก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดแบบสุดชีวิตเลย
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นเขาก็กรูกันลงมานะ
มาทุบรถมอเตอร์ไซค์แล้วไอ้ที่มันหายไปเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ

แล้วก็เข็นมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งในร่องน้ำ
หลังจากนั้นก็พากันหลบหนีนี่ที่กล้องซูมนี่คือถ้อยเสียมันหายไป

เดี๋ยวไปฟังญาติของคนเจ็บเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เอาเหล็กแป๊บมาฟาด แล้วก็เอา มีมีดมีแป๊บมีเยอะเลยครับ
แล้วก็มีมีรถกระบะสีขาว มากันเกือบประมาณ สามสิบ สี่สิบอะครับ
แล้วก็ จะโดนตีแล้วก็พี่ผมก็มา พี่ผมก็วิ่งหนีไป ไปทาง ไอ้ตรงที่ตลอครับ
แล้วพี่ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนอะไรตกลงน้ำครับแล้วก็
พอเขาไปปุ๊บกลับมาดูอีกทีรถลงน้ำแล้วครับ
นี่ไงเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้แต่ทีนี้ตำรวจสพแม่ริม
ก็คิดว่าสาเหตุเนี่ยมันน่าจะมาจากเขม่นกันนั่นแหละ
แล้วก็คงรำคาญมั้งที่รถมอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดัง
เอาจริงคุณผู้ชมเมื่อกี้ดิฉันพูดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งใช่ไหม
ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมเห็นภาพอาจจะแบบเฮ้ย

แต่คือจริงเสียงมันดังไงคะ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
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะคะ